คุณผู้ชมทุกข์ของชาวบ้านก็คือทุกข์ของเราเหมือนกันค่ะ
ต้องนำเสนอข่าวข่าวนี้นะคะลูกสาวที่จังหวัดอุทัยธานี
ร้อนใจทุกข์ใจค่ะแม่หายออกไปจากบ้านสามวันแล้ว
แล้วก่อนจะหายออกไปจากบ้านจู่ก็เดินมาขอเงินลูกสาวขอสองร้อย
จะเอาสองร้อยไปใช้หนี้ แล้วหลังจากนั้นติดต่อแม่ไม่ได้เลยอะค่ะ ครับ
ลูกสาวท่านนี้ชื่อว่าคุณวันนิดาโลกะกาลกอายุสิบแปดปีนะคะ
เป็นชาวบ้านที่ตำบลประดูกอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
ท่านนี้ค่ะ ท่านนี้นะคะ คุณวันนิดาบอกว่า
พี่สื่อมวลชนช่วยด้วยช่วยตามหาแม่ของหนูหน่อย
แม่ของหนูคือคุณเสื้อเขียวท่านนี้ค่ะคุณป้าเสื้อเขียวเนี่ยนะคะ
คุณป้าบัวลอยบัวลอยโลหะกาลกอายุห้าสิบสามปีนะคะ
หายออกจากบ้านช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม
ก่อนจะออกไปเนี่ยแม่มาขอเงินคุณวันนิดาเนี่ยสองร้อยบาท
บอกว่าจะไปใช้หนี้จากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์
หายออกไปจากบ้านเลยนะคะตอนนี้ผ่านมาแล้วกี่วันอะ
วันสองคืนยังไม่กลับบ้านเลยนะคะ
ครอบครัวก็พยายามทุกวิถีทางแล้วค่ะ
ตามหาทุกที่ที่คิดว่าแม่จะไปก็ไม่พบนะคะ
ก็ยังไม่พบอยู่ดี ทีนี้ทำไงอะ ครับ
ก็ต้องพึ่งเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งที่มองไม่เห็นด้วย
จุดทูบไหว้เจ้าที่เจ้าทางทำทุกอย่างตอนนี้
ก็ยังไร้วี่แวว ทุกข์ใจก็เลยต้องมาร้องสื่อแบบนี้นะคะ โอ้
ลูกสาวยังบอกอีกว่าแม่มีอารมณ์ลักษณะคือแปรปรวนเป็นหายนะคะ
คล้ายกับทานโทษนะคะคุณแม่เหมือนมีอาการทางประสาท
ก็เลยห่วงว่าอาจจะเกิดอันตรายกับแม่นะคะ
เพราะฉะนั้นหากใครโดยเฉพาะชาวอุทัยธานีพบเห็น
ผู้หญิงลักษณะแบบนี้ในรูปแบบนี้นะคะ
กไก่พพานกไก่เก้าสามหกศูนย์อุทัยธานีนะคะ
เบอร์โทรศัพท์แจ้งเบาะแสขึ้นให้หน้าจอแล้วนะคะ
บอกอีกครั้งก็ได้ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง นะคะ
แจ้งไปได้ที่คุณมันนิดาหรือที่โรงพักษพลานศักดิ์นะคะ
คะ ครับโอ้หวังว่าจะเจอแม่บัวลอยโดยเร็วเลยนะฮะ แล้วก็ ปลอดภัยด้วยนะครับ ใช่ ค่ะ